เราแข่งขันเกมที่สองของรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับอยู่สาย เอ
ก็เจอกับทางทีมชาติเมียนมาหรือว่าพม่าแต่ว่าบรรยากาศในการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ
เริ่มจะลงรายละเอียดกันแล้วโดยเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็เน้นในเรื่องของลูกตั้งเตะมากขึ้นกว่าเกมแรกที่ผ่านมาแล้วก็มีการขึ้นเกมกันด้วย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับข่าวล่าสุดเนี่ยก็เห็นกันแล้วนะครับว่า
ในสตอรี่ส่วนตัวของทางโจทานเข็มดีเนี่ยก็มีภาพที่เจ้าตัวเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็มีอาการท้องเสียนะครับไปอยู่ที่นั่นแล้วอาจจะปรับตัวในเรื่องของอาหารไม่ได้
มีชื่อในการฝึกซ้อมที่เราเห็นกันอยู่ด้วยในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
สรุปแล้วเรามี ยี่สิบเก้า คนที่มีตัวเลือกให้ใช้งานแล้วก็จะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนในทุกๆเกมอยู่แล้วนะครับ
การขึ้นเกมลุกด้วยนะครับแล้วก็ซ้อมเรื่องของลูกตั้งเตะ
ซึ่งมาโนโพลกิ้งติวเข้มอย่างใกล้ชิดนะครับมีการกาง
คอมพิวเตอร์อธิบายแผนในสนามด้วยโดยเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้ง
จิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยที่ลงมาเป็นสำรองนัดที่แล้วก็
พูดถึงชนะทิพย์สงกระสินว่าเป็นนักเตะที่ดีมากทั้งในและ
นอกสนามเชื่อว่านักเตะไทยที่ซ้อมร่วมกันนะครับกับทาง
ชนะทิพย์แล้วก็ธีรทรจะช่วยดึงศักยภาพของทุกคนออกมาได้
แน่นอนครับ ส่วนทีมชาติชุดนี้นะครับเจ้ากันก็มองว่าเป็น
ทีมที่แข็งแกร่งมีคุณภาพสูงซึ่งเกมกับตีมอลเนี่ยโอกาสมากมาย
แต่ทำไม่ได้ก็เชื่อว่าจะสามารถทำได้ดีกว่าเดิมนะครับในเกม
กับทางเมียนมาโดยเฉพาะการเพิ่มสปีดบอลให้รวดเร็วขึ้นส่วนที่
อยู่แล้วก็ต้องพยายามปรับให้สามารถทำได้ดีต่อไปขึ้นเรื่อย
ด้วยครับสถิติของธนวัฒน์นะครับไปดูกันหน่อยในปีนี้นะ
นั้นแล้วก็แพ้ไบรตัน หนึ่งสอง แพ้สเปอร์อีก หนึ่งต่อสี่ ส่วนทีมชาติไทย
ครับในชุดใหญ่นะครับผลงานของทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็
เล่นไปสองเกมก่อนหน้านี้ในบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ แล้วก็
ยู ยี่สิบสาม อีกสามนัดยิงได้หนึ่งประตูครับ ส่วนโจทานเข็มดีกองหลัง
ทีมชาติไทยนะครับที่โพสต์ภาพนี้กันแฟนก็เป็นห่วงสุด
ท้ายเนี่ยนะครับไปนอนโรงพยาบาลนะครับอย่างที่ผมบอกไปอาการ
ท้องเสียก็ถูกตัดชื่อในยี่สิบสามคนซึ่งนะครับต้องรอลุ้นว่าจะ
มีชื่อลงช่วยทีมไทยในเกมนัดที่สองที่จะพบกับทางเมียนมาหรือ
เปล่าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่ดูอากาศ
อาจจะต้องพักก่อนนะครับ ส่วนเกมในกลุ่ม บี ครับเมื่อวาน
มาเลเซียถล่มทางสปลาวไป สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งครึ่งแรกเนี่ย
มาเลนำก่อน สองศูนย์ จากการเหมา สอง ลูกของทางซาฟาวีรอ
ซิตครับ นาทีที่เจ็ดแล้วก็สามสิบสี่ จากนั้นครับในช่วงครึ่งหลัง
มาเลเซียก็มารวยครับได้สองลูกจากทางชรุนสะอัดนะครับ นาทีเจ็ดสิบแปด
ปิดท้ายที่แฮตทริกครับของซาฟาวี ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวที่ สี่ ประตูนะครับ
มาเลชนะสองเกมรวดมีหกแต้มนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มบี
ส่วนสปลาวนั้นยังไม่มีแต้มนะครับอยู่อันดับสุดท้าย
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับอินโดนีเซียลงเตะเกมแรกพบกับกัมพูชาครับ
แล้วก็นาที สิบเจ็ด หนี สองศูนย์ จากเอวานเดมาส นาที สามสิบสาม ครับ สามศูนย์ จากทางเอริยันโตลุยสองเขาในเกมนี้ แล้วก็นาที สามสิบเจ็ด กัมพูชาไล่มาจากจังหวะเตะมุมนะครับ

แล้วก็นาทีห้าสิบสี่ครับ
รอมาอีรูมากิเยกครับ

ฉลับกำแพงนะครับของปรักมุณีอุดมครับ
นาทีหกสิบเอ็ดให้กัมพูชาไล่มา

แต่ว่าจบเกมเนี่ยก็ยังเป็นอินโดครับ

เอาชนะไป สี่สอง ประเดิม สาม แต้มได้สำเร็จนะครับ